สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
จะสร้างหอแต๋วแตกต่อ แล้วเผื่อคุณแต่งหน้าเผื่อพี่
เอาทำไมอะ ฮะเขาเปลี่ยนตัวปุ๊บเนี่ย ไม่ได้ร้อยล้านเลย
นี่ไง นี่หนู ก็เลยว่าเออได้หนูขอเล่นเป็นตัวนี้เลยเขาบอกว่าเขาบอกว่าตัวเนี้ยเล่นยาก อ่าอ่าอ่า อ่า

หนูว่าจะเป็นไรหนูไปเล่นแทน

รูปฉันขึ้นฉันตบ เลย ตบเลยนะเอ็กจี้ ฉัน โอ้มาแล้ว

ไม่ลงอะไม่เหมือน คุณอานนท์คุณทำตาบาปฉันในชีวิตเนี่ย

จริง ดีแล้วพี่ต้องมีไว้สักนิดหนึ่งนะคะ

บอกว่าจะทำแบบคันไม้คันมือเห็นพวกนางงามแบบดราม่าเยอะ
จะทำหอแต๋วแตกมงไม่ลงจะงงมาก
มงไม่ลงจะงงมาก เออคุณแม่ไปเล่นนะไปเล่นมีอยาก

ดำมะตูมอย่างนี้แองจี้อย่างนี้

คุณแม่ว่าเองหนูไม่ได้พูดนะ

ไปเถอะเข้าข่าวดีกว่าเดี๋ยวเราจะงานเข้ากันหมดนะคะ
ไปที่เรื่องของเสียสิงแก้วนะคะ
นักธุรกิจที่ถูกอุ้มไปเรียกค่าถ่ายห้าล้านบาทตอนนี้

อยู่ที่ฝั่งสปลาว
จากกรณีที่นายสิงแก้วนะคะอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นประธานสมาคมส่งออกสัตว์เชียงแสน
เขาถูกลักพาตัวไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
หลังจากถูกคนโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยนะคะติดต่อบอกว่า
ข้ามฝากไปติดต่อธุรกิจที่เมืองต้นพึ่งหน่อย
แขวงบ่อแก้วอยู่สปลาวตรงกันข้ามอำเภอเชียงแสน
แล้วก็มาถูกถ่ายคลิปจี้ปืนที่ศีรษะ
แล้วก็เรียกค่าไถ่กับญาติเป็นเงินห้าล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ

มีรายงานมาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสปลาว
ได้ติดตามหาตัวในสิงแก้วจนพบตัวแล้ว
แต่รายงานยังไม่ระบุสถานที่พบตัวชัดเจน
เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ
ที่เป็นแหล่งลงทุนของนักธุรกิจจีนในตัวเมืองต้นพึ่ง
ตรงข้ามจุดผ่านแดนสามเหลี่ยมทองคำ
ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่นายสิงแก้วนั้นข้ามแดนไป
ซึ่งขณะนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ห่างจากเมืองต้นพึ่งที่ถูกลักพาตัวไปประมาณห้าสิบแปดกิโลเมตรค่ะ
โดยรายงานในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันเดียวกัน
ทางพลตำรวจโทสมพงศ์ชิงดวงผู้บัญชาการตำรวจ
งานตรวจเข้าเมืองมีกำหนดการจะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงรายค่ะ
โดยคาดว่าจะไปรับตัวนายสิงแก้ว
แต่ยังไม่ชัดเจนว่าหากมีการส่งตัวกลับมายังประเทศไทย

เพราะว่าปัจจุบันมีจุดผ่านแดนถาวร
เชื่อมระหว่างไทยกับสปลาวเนี่ย
หลาย ที่นะ จากจังหวัดเชียงรายเนี่ยจำนวนสามแห่งด้วยกันก็คือหลายจุดมาก
จุดสาม สามแดนถาวรสามเหลี่ยมทองคำบ้านศพรวก
แล้วก็มีจุดผ่านแดนถาวรอำเภอเชียงแสน
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นจุดผ่านแดนถาวร
อำเภอเชียงของตรงสะพานมิตรภาพมิตรภาพไทยสปปลาวใช่
ตอนนี้ก็เรียกว่าทางเจ้าหน้าที่สปลาว
ก็ยังคงดูแลนายสิงแก้วอย่างใกล้ชิด
และอาจจะต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดก่อน
ที่จะส่งตัวให้กลับมาทางฝ่ายไทย
ซึ่งก็ยังไม่ได้กำหนดวันเวลาและสถานที่

แต่ล่าสุดรถเมย์ไปเวียงจันทร์มาก็แห้งมากทีเดียว

เขาบอกว่านี่คุณแม่นี่ล่าสุดเลยเมื่อกี้

ต้องเช็คเลยอยู่ดีก็ไม่รู้ไปยังไง
คือตอนไปเนี่ยเขาติดต่อมาให้ไปทำธุรกิจไงค่ะ
พอไปข้ามไปเสร็จปั๊บแล้วก็เนี่ยมีการอยู่ดีก็มีการถ่ายคลิป

ที่ตอนแรกบอกว่าโดนเรียกค่าไถ่จากญาติโดนห้าล้าน

จุดตรงนี้อีกหน่อยเขาบอกว่าไอ้ตรงสามเหลี่ยมทองคำอะ
ซึ่งมันอยู่มีพม่าไทยลาวเขาถึงเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำถูกต้อง
จุดตรงนี้เขาจะทำเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษ
เศรษฐกิจพิเศษเลยตอนนี้อยากถ้าสมมุติคุณไปเห็นเขาจะมีการ
ก่อสร้างมากมายก็จะเหมือนมีคาซิโน

มันเป็นสัญญาเช่าของประเทศจีน
เช่าประเทศสปลาวในเก้าสิบเก้าปี

ถ้าเป็นสปลาวไปจีนนะคะสองปีข้างหน้าเนี่ย

นี้ละใช่เขาบอกเลยอีกสองปีถ้าเป็น

เพราะเขาบอกว่านักธุรกิจชาวจีนมาลงทุน
ที่สปลาวที่เวียงจันทร์เยอะมาก

ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติใครชาวเชียงรายหรืออะไร

เราจะเห็นว่ามีการก่อสร้างโรงแรมมีอะไรใหญ่ทั้งเต็มไปหมดเลยนะ

ตอนนี้อเมริกาอาจจะยับยั้งไว้ก่อน
เนื่องจากว่าถ้าสมมุติเราคิดถึงไอ้จุดตรงนี้

หนึ่งการค้ามนุษย์
สองฝิ่นยาเสพติดอะไรอย่างนี้นึกออกไหม
เพราะฉะนั้นอีกหน่อยตรงนี้เขาบอกว่า

สิบปีนานแล้วอันนั้น อาจจะเห็นเป็นมาเก๊า เอ อี ซี อยู่ตรงเนี้ย เราเห็นมาเก๊าที่ฮ่องกงยัง
ชาวเมียนมาร์ก็สามารถข้ามแม่น้ำโขงมาถึงเลย

ตรงจุดตรงนี้รถไฟความเร็วสูงน่าจะมา

ผ่านเวียดนามเข้าสปลาว

ก็อาจจะข้ามแม่น้ำโขงก็ถึงไทยแล้ว
โอเคก็ได้หลายฟิลนะฮะมา
มารถไฟแล้วก็ข้ามเรือมาถึงบ้านเรา

จริงบางจุดก็มีสะพานข้ามแดนแล้วไง

สะพานมิตรภาพไทยลาวก็ข้ามจากหนองคายได้แป๊บเดียว

เป็นพิธีกรไปเป็นดาราอยู่ที่นู่น

เพลิดเพลินอยู่อะ แต่เขาบอกว่าไปถึงตอนนี้คือเต็มที่เลย
มันจะเห็นเริ่มการก่อสร้างเริ่มเยอะขึ้น

จังหวัดของคุณจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่แบบว่า
โอเคละคนไทยด้วยกันก็ท่องเที่ยวสูง
อีกหน่อยอาจจะเป็นจุดรับนักท่องเที่ยว
เพื่อที่จะ transfer ไปที่ตรงสามเหลี่ยมทองคำก็ได้

ดูคุณมดดำกับคุณกัญชัยเล่นหอแต๋วแตกสนุกมากนะ
เดี๋ยวพี่หนุ่มไปเล่นหอแต๋วแตกด้วยเหรอ

พี่เช้าแล้วสมมุติเรื่องหน้าของพี่มดควรเล่นเรื่องอะไรดีคะ?

เธอบังของหนูพังหมดแล้ว ครับผม ก็ ทำไมต้องเป็นบังอะ โอ๊ยก็ตกอะน่ากลัว โอ้ยแองจี้หล่อนคนที่อยู่ทางบ้านเขาน่ากลัว
กว่าหล่อนไม่มีสิทธิ์น่ากลัวอีบ้า เป็นเจ้าของร้านไงเป็นเจ้าของร้าน ใช่นะครับผมแล้วก็บัง อ๋อเป็นบัง
เล่นของในร้านครับผม เราไป

เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิจากเฟซบุ๊คแฟนเพจของ เฟซบุ๊กนะฮะคนล่าข่าวชัยภูมิ
เนี่ยได้โพสต์คลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปวีดีโอนะฮะจาก
กล้องวงจรปิดขนาดที่สองสาวเนี่ยตบกันสนั่น

ตบกันแบบสุดฤทธิ์ชุดใหญ่หน้าปั๊มบริเวณบ้านห้วยชัน
ตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ

ล่าสุดยังไม่มีฝ่ายไหนเข้าแจ้งความนะฮะ

ดู ดูดิ

เป็นผู้หญิงทุกแต่ทุกคนอะไรเหล่านั้น

คลิปต้องถ่ายสิกล้องทุกวันวันนี้ทุกคนดูสิตบกันอย่างนั้นอะ ครับ
เหมือนกับว่าเอาให้พอใจกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไป
พอเริ่มหนักเขาก็แยกแล้ว นะฮะนี่ฮะเริ่มแยกแล้ว
เป็นสองสาวตบกันสนั่นหน้าปั๊ม

พบกับคุณมณีรัฐราชจินดาอายุห้าสิบหกปีเนี่ย

พร้อมด้วยนางพรไพรินอุปชินอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นทอดหน้าปั๊มดังกล่าวนั่นแหละ

วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมานั้น
มีเด็กวัยรุ่นเนี่ยอายุประมาณนะไม่น่าจะเกินสิบห้าสิบหก

ห้าสิบหกขับรถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่บริเวณดังกล่าว
แล้วก็มีการพูดคุยกันเท่านั้นแหละ
โอ้โหตกลงกันไม่ได้ตบกันชุดใหญ่
ตบตีกันนะฮะณบริเวณดังกล่าว

มาเลยไม่น่าจะใช่เรื่องที่จอดรถเนาะคงไม่ใช่

ถูกหรือไม่ก็อาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว

ไหมฮะนี่ขอฟังเสียงสักนิดนึงอะนางเล่าว่ายัง
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่าคันปีก็หาคันแข่วว่าที่
ทานข้าวไปถึงเหม็นขี้หน้าพูดง่ายๆมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวอ่า
พอเขาหันหลังให้ไอ้คนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยมันก็วิ่งมาผลักเลย ผลักก้นอ่าผลักก้นแล้วตรงนี้ก็ ผลักเลยใช่ไหมฮะ ผลักก้นคนเสื้อเหลือง
เด็กเสื้อเหลืองก็เซมาใส่ป้ายอืมทีนี้
คนเสื้อเหลืองมันก็หันได้มันก็ ปั้นซัดเลยก็คิดว่าเด็กมันก็ขนองคึกขนองอะมันก็วัยรุ่นวัยรุ่นนะเนาะ ไม่พอใจกันก็ตีกันอะไรกันแบบนี้แต่เราก็ห้ามแล้วว่าไม่ให้ตีกัน คือเอา
ง่ายที่คุณป้าคนแรกเขาบอกนะฮะ
ป้าคนแรกบอกว่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้จัก
กันมาก่อนแต่แบบคงไม่ถูกชะตาไหม
ถูกชะตา มันลีมง มันลีมงก็เลยจอด มันหน้ามันหน้า
มอเตอร์ไซค์ตบกันเลยไปกระชากมาตบเลย ฮะ มีดแอนกรีด มีดแอนกรีด
แต่ในขณะเดียวกันคุณป้าอีกคนนึงที่ขายลูกชิ้นเขาบอกว่าเหมือนกับ
ว่าอยู่ดีพยายามห้ามแล้วคนไทยด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่จบ
ก็บอกอย่ามาตีกันหน้าปั๊มนะนางก็ไม่คือเอาง่าย
ตอนนี้เบื้องต้นที่สองคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาก็บอกมาแล้วว่า
สองผู้หญิงคนนี้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่ขับมอเตอร์ไซค์มาพร้อมกัน

คงจะด่ากันก่อน หรือ หรือเรื่องผู้ชายมาเคลียร์นัดเรื่องผู้ชายหรือเปล่า ใช่อะ ถ้าขับคู่กันแล้วมีเรื่องนี่ลำบากแล้วนะไม่เพราะนางตะโกนมาก่อนว่านางไม่ได้รู้จักกับ
ช่อาจจะเมื่อกี้แม่ค้า เขาบอก อาจ จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอาจจะเป็น หรือว่าเบียดกันไปเบียดกันมา ขับอะไรอย่างนั้นกัน น่ะ นั่นน่ะน่ากลัวมาก เลย ตอนเนี้ย อืม นี่พร้อมมีเรื่องทุกไฟแดงเลยเนี่ย เพราะจอดติดไฟแดงนี่มองหน้ากันอะ หรือ อาจจะเป็นไปได้รถเมย์พูดถูกอาจจะ
แบบว่าไป เปิด เบียดเบียด เฉียวๆอะไรกันมา ขับกันแซงกันไปแซงกันมา
ปกติเราเห็นข่าวแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย
ไม่ค่อยมีเห็นผู้หญิงที่แบบว่าเอาอยู่ดีแบบเบียดเบียดกันไม่
ใจกันจอดรถตบกันเลยผู้หญิงมันน่าจะมีเหตุมีผลมากกว่านี้

คงเฟี้ยวกะกันนะวัยรุ่นหมั่นไส้กัน

หม่อมปลอมใช่ไหมใช่แล้วนะครับผม
จินเดอร์วอยซ์ครับถูกสาวอ้างเป็นลูกบิ๊กแดงนะครับ
แถมเป็นหม่อมนะฮะหลอกตุ๋นนับแสนเลยทีเดียว

โพสต์เรื่องราวที่กลุ่มผู้เสียหายนะครับ
ถูกสาวมิจฉาชีพสวมรอยใช้รูปสาวสวยนะครับ

อ้างตัวเป็นลูกสาวของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ
ก็คือพบทบพบทบหรือว่าบิ๊กแดงนะครับ
พูดคุยหลอกลวงให้เหยื่อตายใจก่อนชักชวนเข้าไลน์กลุ่มนะฮะครอบครัว
กระทั่งจับผิดได้ว่าคนร้ายเนี่ยปลอมตัวแล้วก็มาหลอกเอาเงินนั่นเอง
เป็นผู้หญิงเหรอเป็นผู้หญิงฮะล่าสุดแบบ
เห็นวันก่อนนั้นพี่หนุ่มพูดมาถึงเรื่องว่าหล่อเป็นหม่อม
ก็คืออันนี้แน่นอนตามข่าวมาเลยเนาะ
ล่าสุดนะครับนายจินดาวิริยะแสงจันทร์นะฮะ
อายุสามสิบเจ็ดปีหรือว่าน้องจินเดอร์วอยซ์ของเรา

พบนะครับ พันธุ์ตำรวจเอกนะฮะวรพงศ์นะครับ
ภูมิกับสนวังทองหลางพร้อมด้วยนะครับผม

รองภูมิกับการสอบสวนนะครับสนคลองตันนะฮะเผื่อ
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ

นางสาววนิดาทองตุ้มหรือว่าน้องเฟียนะครับ
ผู้ต้องหาในความผิดฐานช่อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
ไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
นายจินดาได้กล่าวว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเริ่มต้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาเนี่ยได้ทักแชทเฟซบุ๊กมาหาตัวเอง
หลังจากที่ได้เป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊คกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปี
โดยระบุว่าได้ยกเลิกแผนที่จะแต่งงานกับแฟนนุ่ม
ที่เป็นนักกีฬาทีมชาติรายหนึ่ง
ซึ่งคนร้ายเนี่ยเคยลงรูปภาพเนี่ยการ์ดเชิญเข้าร่วมงาน
ไว้บนหน้าเฟซบุ๊คของตัวเองก็คือการ์ดแต่งงานนี่แหละ
โดยตนเนี่ยได้ไปตรวจสอบเฟซบุ๊คของนักกีฬา

ที่ส่งของให้บ้านกับผู้ต้องหานะฮะ
เนื่องจากตนเนี่ยมักจะสั่งซื้อของไปส่งเป็นประจำ

ก่อนจะทราบว่าเป็นคนผิวค้ำรูปร่างทวม

แต่หญิงรายนี้ก็โอนเงินคืนให้เพียงหนึ่งหมื่นบาท
จากแสนจากเป็นแสน แสนห้านะครับ

ตนจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจนะครับ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วน
หนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกิดจากความสับเผ่าของตัวเองด้วยเช่นกัน
ทางด้านพลตำรวจโทชวริสนะฮะ
กล่าวถึงความคืบหน้าของคดีนี้ว่าพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความ
ไว้เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยขณะนี้ได้รวบรวมหลักฐานเป็นเลขบัญชีธนาคารสี่เล่มของคนร้ายนะครับ

โดยได้ออกหมายเรียกครั้งแรกไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ยังไม่สามารถออกหมายจับได้
เพราะผู้เสียหายไม่เคยพบหน้าคนร้ายมาก่อน
ไม่สามารถยืนยันตัวบุคคลได้อย่างชัดเจน
ทางสนวังทองหลังเตรียมประสานข้อมูลกับสนทุ่งสองห้อง
ซึ่งได้ออกหมายจับไปเรียบร้อยแล้ว

พนักงานสอบสวนสนทุ่งสองห้องได้ออกหมายเรียกครั้งที่สองแล้วนะครับ
แต่ผู้ต้องหายังไม่มาพบพนักงานสอบสวน
จึงเตรียมการขออนุมัติศาลออกหมายจับ

ข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ปลอมเป็นหม่อมนะฮะ นี่ไง เนาะ ที่ จริงแล้วเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้มันก็มีอะไรแปลกๆอย่างนี้เยอะ เหลือเกินเยอะ มากตอน เนี้ย ก็นัดโอนไว อย่างเงี้ย อะไรนะฮะ ของพี่ ไม่เคยโอนพี่รูดอย่างเดียว พี่เชา พี่เชาเคยโอนไหมคะเอาเอาจริงๆเคย โอนไหมคะเชยพี่ เชาเคยสิเท่าไหร่พี่เชาหมดไปเท่าไหร่ตอนนั้น ที่เห็นไม่เคยเห็นหน้าเขาใช่ไหม แล้วเธอหมดไปเท่าไหร่เป็นแสนนะ เคยไหมเคยพูดไปให้เท่าไหร่ ไม่เคยเห็นหน้า เมื่อหลัก

พี่ก็รู้ตัวแล้วล่ะมด ใช่ ทำไมขนาด เริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหม เพราะเขาไม่ยอมให้เจออะไรเงี้ย คือเป็นเพราะอะไรพี่ คือเขาพูดจาดี หรือยังไง คุยกัน นานไหมอะเออเวลาเริ่มคุยอะกว่าพี่จะรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยวันนี้เขายืมเงินแล้วเราจะโอนเงินให้อะ เป็นเดือนนะ ประมาณเดือนอะประมาณเดือน ประมาณเดือน
เขาจะมีแบบว่ารูปโปรไฟล์ที่แบบสวยงาม

ก็จะมีเหตุผลว่ายุ่งอยู่บ้าง

พอหลังจากที่เลยเวลานัดเสร็จแล้วเนี่ย

อะไรอย่างนี้ อ๋อเป็นเหตุผลแบบนี้ ก็จะเคลิ้มอยู่สักแป๊บหนึ่งอะเนาะ เคลิ้มอยู่แป๊บหนึ่งก็โดน จริงเหรอแล้ว
เราก็ยังเชื่อต่อไปไงเหรอตอนเขาบอกว่า เดือน ก็ไม่มี
วัวผสมนะช่วงนั้นควายล้วนเลย วันนี้เขาบอกว่าหนูไปหาพี่

หลายต่อหลายคน เพราะว่า พระเอกหลายคนก็โดน อย่าให้

ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นคนที่แบบใจร้ายเลยขนาดนี้คุยแบบอ้อนแอน ฉันนึกว่า

ชาวชาวดาราไหมล่ะมึง เออนั่นสิ ไม่ ครับผม
พี่เช้าเราไม่คุ้นหน้าคุ้นตารูปโปรไฟล์ผู้หญิงที่เขาเอามา

หรืออาจจะเป็นดาราจีนสวยที่เรา
ผู้หญิงเหล่านั้นเอาหน้าหนูไปผู้ชายก็เชื่อแล้วพี่เมย์
เมื่อกี้เขาบอกเห็นหน้าแองจี้เปิดมาทีวีตกใจเขาอ่าน

ไม่อ่านค่ะเราเน้นเสียงประชาชนเสียงจริง
ริงๆเป็นพวกแกล้งพวกกันแกล้งหนู
แม่หน้าเหมือนปลาเนื้ออ่อนเหมือนกันนะ

ตรงนี้เงาอะเงา โหนกแก้ม เงา นี่ไงหนังปลา ทูกำลังฮิต

อืม เอาไหมคะ ใช่หน้าชูฉี่นะ
เอาไปที่เรื่องของคนดังระดับโลกอีกคนนึง
ถือว่าคนนี้เป็นผู้นำแล้วก็เป็นกระบอกเสียงสำคัญ
ให้ผู้คนทั่วโลกหันมาหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติบนโลก
เคยมาบ้านเราด้วย คนนี้นะลีโอนาโดดิคาปิโอถูกต้องเลยนะคะ
ก็แบบว่าโพสต์กระหึ่มในโลกออนไลน์เลยทีเดียว

เจ้าหน้าที่ห้วยขาแข้งก็ทำให้ปริมาณเสือป่าเนี่ยเพิ่มขึ้น
เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี

ทีนี้เนี่ยก็คุณลีโอนาโดก็โพสต์ข้อความลงไป
ก็ถือว่าเป็นพระเอกฮอลลีวูดชื่อดัง

เพื่อกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่อนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่า
ห้วยขาแข้งของประเทศไทยนะคะ
ความสำเร็จมากที่ช่วยเพิ่มจำนวนประชากรสัตว์ป่า
ได้อย่างมีประสิทธิภาพในเวลาไม่ถึงสิบปีที่ผ่านมาด้วย

เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งในประเทศไทย
หลังจากที่ได้ทราบข่าวดีในการอนุรักษ์สัตว์ป่าในพื้นที่
พบว่าปริมาณเสือป่าและสัตว์ชนิดอื่น
เพิ่มจำนวนขึ้นจากเมื่อเกือบสิบปีก่อน
เขารู้สึกดีใจที่เจ้าหน้าที่ไทยได้นำเสียงคำรามของเสือ
กลับคืนสู่พื้นป่าได้อีกครั้งหนึ่ง
นอกจากนี้นะคะพระเอกหนุ่มยังเป็นกระบอกเสียง
บอกกับชาวโลกบอกว่านอกจากเสือป่าในพื้นที่ห้วยขาแข้ง

ยังส่งผลทำให้เสือป่าที่อยู่นอกเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าเนี่ย
ได้รับการฟื้นฟูและเกิดการขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น
เขาเรียกว่าไปทั่วป่าฝั่งตะวันตกของไทย
แล้วก็ข้ามไปยังผืนป่าในประเทศเมียนมาร์ด้วย

เมื่อก่อนนี้ประเทศเมียนมาร์นี่ถือว่าเป็นเมืองของเสือโครงเลยนะ
เขาบอกเสือโครงเนี่ยเยอะมากเลยจริงครับผม

แต่ฉะเชิงเซานี่ช้างเยอะมาก

คนเอาช้างไปปล่อยเธอเอาช้างที่ไหนไปปล่อยกันอะ เหมือน
ช้างตัวใหญ่ๆอะ หรือว่าเป็นช้างที่แบบเมื่อก่อนเขาพามาเดินในกรุงเทพแล้วไม่เลี้ยงเขา เรียอะไรเงินเงี้ยเหรอคุณแม่ นั่นแหละเขาบอกว่า
ช้างมันไปอยู่อย่างนั้นตามป่าเขตอนุรักษ์
งั้นต้องฝากให้กับสส เขตฉะเชิงเทรา แล้วมดดำเคยเห็นไหม เคยเห็นไหม
รู้ไหม เขาไม่เคยเข้าไปตรงนั้น ยังไงต้องรบกวนนะคะสสเขตฉะเชิงเทราคะ เอาเหรอ พ่อ กู เลย
เวลาช้างเจอป่านะยิ้ม
ช้างยิ้มเลยมีความสุขนะครับใจ
ป่าใจดี นั่นแหละเขาบอกว่าฉันบอกโอ้พี่มดเกิดมาแบบว่าเนี่ยปีสองปีเนี่ย
ถ้าเอาช้างมันมาจากไหนมันเป็นอนุรักษ์พันธ
สัตว์ป่าบอกไม่ใช่ทุกวันนี้คนเอาช้างมาปล่อย
แล้วก็ปล่อยให้เขาปุ๊บมันก็เลยเริ่มบุกมาพื้นที่ของของคนแบบ

แต่ก็ยังดีไม่มาทำลายข้าวของไม่มาทำลาย
เขาเอาเนี่ยเข้ามาทำลายใช่ไหม

บอกว่าช้างอีกหน่อยจะล้นประเทศคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
เป็นไปได้
เพราะว่าคอยดูสิว่าตอนนี้ช้างมันเยอะมาก
เมื่อก่อนเราโอเคล่ะถือว่าเราประสบความสำเร็จ
ในการอนุรักษ์พันช้างได้อย่างสมบูรณ์จริงนะ

แต่ประเทศไทยตอนนี้ถือว่าช้างกลับมา

เสือดำเสือดำก็กลับมาเยอะแล้วนะ
เสือดำก็เริ่มมีแล้วโดยเฉพาะที่ห้วยขาแข้งเนี่ย
เขาบอกเลยว่าเป็นเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าที่แบบว่าประสบความสำเร็จที่สุด

เขาใหญ่มันไม่ได้แล้วเพราะคนเริ่มไปอยู่เยอะแล้ว

แต่ในอนาคตเขาจะทำให้ผืนป่ามันติดกันหมดเลย
เพราะฉะนั้นสัตว์มันก็จะมีแบบว่าเหมือนเดิมกลับไปไปเหมือนเดิมกลับไปสู่ระบบ ชีว วิทยาหรือแบบว่าระบบนิเวศเหมือนเดิมคือระบบนิเวศ แบบเดิม
มันก็สามารถเดินหากันได้ไม่มีถนนตัดกลาง โอเค
เราต้องยอมรับว่าเขาใหญ่หลังมันมีถนนเยอะ
ถูก ต้องไหมล่ะอืม เนาะ ใช่ถูก นะครับผม ใช่ใช่คนก็เข้าไปเยอะด้วย
ช่วงหน้าฮะหวยออกเมื่อไหร่แองจี้
วันที่หนึ่งคุณแม่ วันที่หนึ่งอีกสองวันสิ
ให้ครบแล้วคะตกใจหนูไปแทนนะ
ตอนแรกนึกว่าคลอดมาหัวเหลืองเชียว ฉันไม่เป็นไร
เพราะกศธชเรียกฉันมีเธอแทนอยู่แล้ว

คุณไม่ต้องอ่านให้ครบเนี่ยอั้นไม่ไหวคือแบบว่าหญิงท้องแก่
เดี๋ยวกลับมาว่าอะไรอั้นไม่ไหวฮะ

ไม่เกี่ยวนะคะไม่อั้นนะซื้อได้นะคะ

อย่างเมื่อกี้บอกอั้นไม่ไหวอั้นไม่ไหว

โพสต์ภาพสาวคลอดลูกบนรถแท็กซี่
พร้อมระบุข้อความเรื่องดีเช้านี้
มีหญิงใกล้คลอดได้นั่งแท็กซี่สีส้ม

นี่เน้นทะเบียนรถนิดนึง เน้นน่าดูนะ

เรื่องเด็กอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย วันที่หนึ่ง

๒๔๔เรื่องนี้นะฮะ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยคุณสวรร
เดินทางไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนี่แหละ
โดยใช้เส้นทางจากสุขาพิบาลห้าผ่านมาทางถนนเทพรักษ์ใช่ไหม
วิ่งต่อมาตรงตามถนนผนโยธินเนี่ย
เมื่อถึงซอยพะหนโยธินสี่สิบแปด อันนี้ก็น่าสน
ทำไมจะต้องมาจอดที่พะหนสี่สิบแปด
ก็ได้คลอดลูกออกมาบนรถแท็กซี่เนี่ย
จึงทำการเลี้ยวรถเข้าสอนอบางเขน

แล้วมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาทำช่วยทำคลอดเบื้องต้น
สรุปแล้วเป็นเพศหญิง

เลขข้างรถก็มีด้วยนะฮะมดนะ

ผม เก้าสี่เจ็ดห้า อ่าฮะ โอ้โหเยอะ โอ้เลขข้างล่างไม่ไหว

ฮัลโหลคิตตี้เห็นไหมฮะ คุณเห็น

อันนั้นก็แบบว่าเยอะไปนิดนะ

โดยทีมกู้ภัยก็ได้รับความช่วยได้การช่วยเหลือ

คือเอาละบรรดาเสี่ยงโชคคอ
หวยบรรดาแบบว่าคนที่เล่นตีเลขตีเลขทั้งหลายเนี่ย
เขาบอกอย่างแรกเลยจะต้องดูที่ทะเบียนรถ

เพื่อนำไปล้นในงวดที่กำลังถึงนี่แหละ
พร้อมกับแสดงความยินดีกับแม่ลูกว่า

ไปดูเลขรถก่อนแล้วค่อยแสดงความยินดีหรือว่ายังไงคุณแม่

ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า เก้า เก้า เก้า อันนั้นเบอร์โทรศัพท์เขาอะ

ซอยพะหนโยธินสี่
บวกสี่รวมกัน เพราะว่ามัน นะ เป็นแปด อะไร
ก็เลยเป็น ก็มี บอกว่า สอง สี่ สี่ ไงสี่บวกสี่เป็น

โอ้โหที่อย่างนี้จีรนันมโนแจ่มมาเยือนจริงนะ
ก็ต้องนิดนึง หรือว่าสี่สองก็เป็นแปดแล้วอะ

กำลังนั่งนับเลขอยู่คิดเลขเร็วนิดนึง
แล้วก็แปดก็เยอะอยู่แปดก็ยังค้างไว้อยู่
ใช่แต่เขาใบ้มาแล้วมีมีสี่อยู่สองตัวอย่างเงี้ย สองสี่สี่
หรือเขาบอกว่าไปจอดคลอดตรงสี่

เนาะหนึ่งสี่แปดสี่แปดหนึ่ง แล้วเด็กผู้หญิงเขาให้ลบคุณแม่
ลดลงนี่ไงก็เลยลงเป็นเหลือหนึ่งไงหนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่แปดสี่แปดหนึ่งสองสี่สี่เหรอ หลายเลขก็นะเยอะมาก
ใช่นะครับผมซึ่งหลายบาทแล้วตอนนี้หลายบาท ใช่ใช่เยอะแล้วนะ

ราศีกันกำลังจะดีใช่ไหมคะคุณไปดูไอ้นี่มาเหรอคุณไปสิบสองราศีมาเหรอ คุณราศีกันเหรอ แล้วเขาบอกว่าจะดีขึ้นจริงไหม อะไรครับใช่ครับผม ราศีกันฮะ ราศีกันก็จะดีขึ้นหลังกันยายนครับ เพราะว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสย้าย ดาวพฤ เขาบอกใช่ไหม โอ้ นี่
ช่วงสิงหาไปแล้วเริ่มเบาขึ้นแล้ว

นะตามนั้นเลยคุณผู้ชม
เราไปที่หนุ่มอินเดียโดนงูฉกซะหน่อยไหมครับ
ผมแค้นนี้ต้องชำระหนุ่มอินเดียโดนงูฉก
คว้างูขึ้นมากัดเคี้ยวให้ตายคามือเคี้ยวเลยฮะ

เมื่อวานคุณยายจับงูวันนี้หนุ่มอินเดียนี่เรียกว่าสุดกว่าครับผม

เมื่อได้รับคนไข้หนุ่มชาวอินเดียคนนึงเนี่ย
เข้ารับการรักษาการถูกงูฉกนะครับ
และเขาก็ตัดสินใจขย่ำงูตัวที่เขาฉกคืนนะครับ

เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ชายหนุ่มชาวรัฐอุตระนะครับผม
นะฮะประเทศอินเดียนะครับผม
กำลังนั่งดื่มนะฮะพักผ่อนในช่วงวันหยุดที่บ้านของเขานี่แหละ
ก่อนจะจู่โจมฉกเข้าแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยความเจ็บปวดและตกใจครับ
คว้าเจ้างูดังกล่าวขึ้นมาก่อนจะอ้าปากกัดหัวเลยฮะ

ตัวดังกล่าวเลยแก้แค้นคืนทันที
พ่อของชายคนดังกล่าวบอกกับสื่อท้องถิ่นว่าเขาเห็นลูกชายของเขาขบเคี้ยวเนื้องูอยู่ในปาก
แล้วก็หลังจากที่เขาได้กัดลำตัวขาดเป็นชิ้น
หลังจากนั้นก็ได้นำตัวส่งโรงพยาตูมนะครับ

โรงพยาบาล เกรงว่าจะพิษงูอาจจะอันตรายถึงชีวิต

ขณะที่แพทย์ผู้รักษาชายดังกล่าวยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวประหลาดที่สุด

เพราะไม่เคยเห็นใครกัดงูตอบโต้
กลับทันทีแบบนี้นะฮะ กัดขาดได้เลยเหรอฟันต้องแบบนี้

ปุ๊บมดดำ ใช่ คว้า กัดเลย

ไม่กัดนะ ลูบหัว แล้วทำอะไร ลูบหัวก่อน

แล้วอีแองล่ะ อีแองล่ะ ตาย อะไรนะ

ปุ๊บอมแล้ว

น็อกไปประมาณห้า ห้านาทีกลัวเหรอกลัว

อ๋อวันนี้ใส่เสื้อมาเนอะ

แต่อยากเห็นแต่อยากเห็นภาพที่เขากัดหัวงูมีป่ะจริง

อันตรายมันดูเดือด น่ากลัวกับ

ไม่ใช่รูปเมื่อกี้ใช่ไหม หรือเขาคงมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ

ไม่เคยโกรธ นะครับผม ขอให้ฉกเถอะขอให้ฉกเถอะอะไรอย่างเงี้ย

มาหน่อย มดดำขยับมาหน่อยชกมาอีกหน่อย อีบ้า
แต่แต่ทำไมงูที่ฉกคุณแม่
ไปที่มหาสมุทรอาคติกกันบ้างค่ะ

ด้วยภาวะโลกร้อนหรือว่า
สภาพแวดล้อมอากาศของโลกมันแบบเปลี่ยนแปลงไปมาก
ถูกต้องกวางเรนเดียกว่าสองร้อยตัวเลยทีเดียว

ตายพร้อมกันสองร้อยตัวนี่คือประหลาดมากเลยนะพี่นะ
สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานบอกว่า
พบภาพอันน่าสะเทือนใจบนหมู่เกาะฟาบาประเทศนอเวย์
ซึ่งตั้งอยู่ที่ในมหาสมุทรอาคติก
หลังจากที่นักวิจัยกลุ่มหนึ่งก็บังเอิญ
พบเห็นฝูงกวางเรนเดียกว่าสองร้อยตัวต่างล้มตายเป็นเบือเลย
เนื่องจากว่าภาวะการอดอาหารพร้อมกับกล่าวขอโทษ
เป็นเพราะว่ามันน่าจะมาจากสภาวะภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง
ซึ่งนักวิจัยสถาบันคั่วโลกนอเวย์ก็ได้ลงพื้นที่เกาะฟาวบาร์
เพื่อทำการศึกษาพฤติกรรมของกวางเรนเดียป่านะคะ
พบว่าเขาศึกษากันมาต้องสี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่ทำไมวันนี้เขาไม่เห็นภาพอันน่าหดหูใจมาก
ซึ่งสัตว์กว่าร้อยตัวตายพร้อมกัน
ทั้งนี้นักวิจัยก็เปิดเผยบอกว่าเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้ว

แล้วก็สร้างความยากลำบากมากในการหาอาหาร

เพราะเขาออกไปหาอาหารแบบตามฤดูกาลของเขาไม่ได้แล้วอะ
ทำให้สาเหตุการล้มตายของกวางเรนเดียในครั้งนี้
น่าจะเป็นผลกระทบมาจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงมาก

แล้วก็วิถีชีวิตของสัตว์ป่าในพื้นที่ห่างไกล
ตอนนี้ต้องบอกว่ากวางเรนเดียก็เป็นหนึ่งในกลไกสำคัญ
ระบบนิเวศในภูมิภาคคั่วโลกเหนือ
เรียกว่ารอบพื้นที่ของทวีปยุโรปเอยเอเชียอเมริกาเหนือ
ถ้าหากว่ากวางเรนเดียเหล่านี้หายไปจากพื้นที่นะคะ
คาดว่าน่าจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงมาก
กับพื้นที่ดังกล่าวเป็นอย่างมากอยู่ดีหายไปนี่

คือระบบ ระบบ แน่นอน เปลี่ยนแน่นอน
อย่างที่เมื่อกี้ฉันเล่าว่าช้างบุกบุกที่ทำฉะเชิงเศร้า
บอกหมีขาวที่รัสเซียเห็นไหมออกมาตามบ้านคนอะ

ขนาดรัสเซียเวลาหนาวหนาวจริงเขาบอกว่ามันไม่มี

ไอ้พื้นที่เราแบบว่ากรีนลงกรีนแลนด์ที่เรามองกันไป
มันก็เหลือพื้นที่น้อยลงน้อยลงน้อยลง

ก็ต้องเชื่อว่านี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงของโรค
ซึ่งเราก็ต้องเตรียมจริงแล้วคนไทยได้เจออะไรเหรอ
อันนั้นคือหมีขาวกวาง กวางเรนเดีย
แม่น้ำโขงลดขนาดนี้น้ำยังแห้งเลย

บอกบางผู้เท่าผู้แก่เขาบอกว่าร้อยปีเขาไม่เคยเจอนะ
เขาไม่เคยเจอกันนะเขาไม่เคยเจอนะ
น่ากลัวเหมือนกันเนอะ มันมีแต่น้ำน้อยกับน้ำมาก

บอกไม่เคยเห็นมาก่อนนะในร้อยปีนะในแม่น้ำโขงนะ

เราไปกันที่นี่ฮะเราถ้าสมมุติจะพูดถึง
แม่ห้องศรหนึ่งแล้ว ปลายใช่ไหมที่ปลาย หนึ่ง
แม่ห้องศรเยอะกว่าปลายใช่ไหม

กระเทยไปมูเต ลู ไป มูอะ ใช่ใช่สังขะฮิต ฮิตฮิตสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะพี่นะ ฮิตมาตลอดเลยอะ เยอะมากเยอะมาก ไปกันทุกอาทิตย์เลยอะ ตอนเนี้ยเหรอ เหรอ ไม่เคยมา
ดังเหมือนปูไหมคะ ไปจะเป็นดังเหมือนปูไหม อะไรนะฮะ อินเตอร์ไป ดังอุ้ยแจงจี้แค่นี้ก็ดังแล้ว

เขาชอบแบบว่าชวนกันไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ

หลังนิมนต์พระมาบ้านแล้ว ไม่ไหว รู้จักแล้ว ฮัลโหล

วันหลังได้บอกกรุ๊ปกระเทยว่าไม่ต้องไปถึงนู่นแล้วรอ

เอาอย่างนี้ถ้าสมมุติจะพูดถึงแม่ห้องศรไป
หรืออะไรก็แล้วแต่สังคงสังขะชิดซ้าย
เพราะสำนักข่าวจีนเขารายงานว่าถนนทางหลวงแห่งหนึ่งที่มณฑลยูนานเนี่ย
ถึงแม้จะมีระยะทางแค่ หกจุดสาม กิโลเมตรนะฮะ
แต่ได้รับความสนใจนี่โอ้โหได้รับความสนใจ

เพราะว่าถนนเส้นนี้คือถนนที่มาจากเทือกเขา
ที่เผยเห็นศักยภาพในการออกแบบเอาชนะอุปสรรคทางภูมิประเทศของจีนได้
คนทั่วโลกเนี่ยต่างขนานนามเรียกถนนเส้นนี้ว่า

ทำไมไม่ตัดตรงอะแล้วมันก็เผาเหมือนกันน่ะ ไม่ไม่แต่ อ๋อเขาแบบตรงตรง

อาจจะขึ้นมาลำบากเนี่ยมันแบบตรงมันอาจจะชันมาก

โอ้โห มันแค่ไม่ถึงเจ็ดกิโลนะหกจุดสามกิโลเนี่ยนะฮะ
แต่ประกอบไปด้วยหกสิบแปดโค้ง
เป็นเส้นทางที่ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางไปหลายชั่วโมง
วันนี้ประหยัดเวลา อันเนี้ยถ้าสมมติคุณ ประหลัดประหยัดไปหลายชั่วโมง ไปอะ ครับ เออ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโอเคแหละ
มันจะเชื่อมต่อการขนส่งและการเดินทางระหว่างเมืองสู่พื้นที่ห่างไกลบนเขาได้เป็นอย่างดี
ขณะนี้ชาวโซเชียลเนี่ยนะฮะก็ได้ทั่วโลกรู้สึกว่าโอ้โหคนออกแบบนี้คือสุด
สุด ฮะสุดยอด จริงๆแล้ว ก็สร้างถนนเส้นนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่า เขาตั้งใจออกแบบเลยเนาะโอ้ โห
จริงแล้วเขาบอกว่าฉันว่าจะต้องเมารถมาอย่างแน่นอนเลย
ขณะที่บางส่วนเชื่อว่าน่าจะเป็นถนนที่สร้างความสนุกให้กับคนที่ชื่นชอบในการขับรถ
จริงเหรอ พี่ชอบขับรถพี่ก็ว่ารู้สึกมันเยอะไป นะ หกสิบหกโค้ง อะมดหกสิบแปด โค้งเหรอ ฉันว่าอ๋อแต่มันก็ไม่ได้ยากมัน ยากโอ้ยบางคนเขาจะ อ้วกอะค่ะพี่ ขาโซมัดฟัน บางคนก็ สนุก หก สิบแปด หก สิบแปดโค้ง นะ นี่ นี่คือห้ามเพลินกับการขับเลยนะเนี่ย เอา ง่ายๆ เขาก็ มีการปั่นจักรโอ้ ถ้าขี่ จักรยาน
ปั่นจักรยานกันเข้าไปเยอะพอสมควร เขาก็เชื่อว่าเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนคุณคิดถึงสมัยเด็กๆเรานั่งรถไฟเหาะใช่ไหม อาจจะสนุก
อันนี้แหละมันก็จะเหมือนนั่งรถเหาะนะฮะ
เลี้ยววัดไปตามแบบย่อมแต่ก็คืออย่าขับเร็วหกสิบแปดครั้ง
อาจจะเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นแบบ
ของเมืองเขาเลย ที่ตั้งใจทำ
บอกว่าที่ทำอันนี้มันประหยัดไปได้หลายชั่วโมงในการขึ้นข่าว

เดี๋ยวคุณผู้ชมถามมาแต่งหน้าให้ง่าย

พอแต่งหน้าที่มืดเราจะไม่รู้ว่าความเข้มมันเหลือเยอะเท่าไหร่

คือเขาเรียกว่าการแต่งหน้าแบบหนังปลาทู

เขาบอกว่าสวยคุณแม่ สวย เขาบอกว่าสวย สวยนะ เออดู
งจี้แต่งหน้าสวยมากค่ะวันนี้คุณแม่รับฟังเสียงประชาชนจริงนะ
เดี๋ยวเธอเบาอุ้ยเปิดมาเจอแองจี้ตกใจไหมทำไมไม่เอาขึ้นบ้างล่ะ
เอาคุณแม่เอาขึ้นทำไมล่ะ

อยากให้คุณเช้ามาบ่อยเล่าข่าวฮาดี
ขอบคุณมากครับผมนะฮะ
ไม่ต้องห่วงครับถ้าใครขาดผมเสียบตลอด
นะครับเพราะช่วงนี้ยิ่งต้องเสียบใหญ่ผ้ามันเริ่มมาแล้วครับ

เดี๋ยววันที่หนึ่งพี่ไปพี่พาไปด้วยไหมเนี่ย

ตลาดสดเหรอไม่ได้ไปอะสิ เอาจริงเหรอ เอาพี่พาไปนะเนี่ย
จบแล้วล่ะจบแล้วล่ะพี่เช้า โอ้ยตายตายตายตาย
แต่แล้วพระกุ้งโพลิพัสเลิฟ พระกุ้งมาแล้วนะ เริ่มมานี่ เริ่มมานี่แล้ว

พี่ผ้ามาอ่านข่าวเล่าเรื่องผีคนฮากันตรึมเลย

เตรียมเรื่องผีสักหนึ่งเรื่อง ได้ได้ผีขึ้นหด ก่อนเล่าสิก่อนไปซะหน่อยมีเวลาให้
ไม่อยากให้ให้ ผีอะไรผีอะไรผู้หญิงกลัวที่สุด ไอ้บ้า

ผีผู้ชาย ผิด ผีไม่รักหนูแล้ว ผีอะไรอะ
ไอ้บ้า ไปเถอะคุณผู้ชมพักดีกว่า
ช่วงหน้าหาแม่อ้ำดีกว่า ไปหา แม่ ตอบเลย เป็นไง ไม่ เรื่องของคุณแพท

เขาก็ไปที่งานนะคะแล้วก็มีรูปออกมา
แล้วก็เอ๊ะทำไมถึงมีหน้าสติ๊กเกอร์หน้าปิดอยู่ที่ผู้หญิงคนนึง

ก็อย่างที่เรารู้แม่นี่คือแม่จริง

แล้วก็จริงแล้วแพทย์ก็เพิ่งมาเคยเจอหน้าแม่
เขาบอกแทบจะไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอเลยใช่ไหม
มีแค่คุยไลน์โทรคุยกัน
คือแม่อยู่พัทยาที่พี่แพทย์เขาเล่าให้ฟัง

เขาก็จะบอกว่าก็จะมีการอัปเดตตลอด

อ๋อเหรอใช่ไม่เคยบอกเลย
เพราะว่าวันที่แม่เสียนางอยู่กับฉัน

สักพักนึงเสร็จรายการปุ๊บไอ้แพทย์มึงรีบไปไหน

เขาบอกว่าเนี่ยตลอดเนี่ยคือแม่ไม่เคยบอก

คือเหมือนผลัดกันไปผลัดกันมาก็ไม่เคยเจอกันสัก

กว่าปีที่แต่เท่าอายุไอ้แพทย์ไม่เคยเจอแม่นะ
จริงแล้วก็ได้สูญเสียคุณแม่แท้ไปนะฮะ
โดยที่ไม่ทันล่ำลาเนี่ยเราก็ไม่เคยเจอหน้ากันมาเลยเนี่ย

สามสิบสามปีที่แบบไม่เคยเห็นเลยแม่เป็นใครซึ่งเรื่องนี้ก็ได้สร้างความโศกเศร้าให้กับแพทไม่น้อย อย่างที่แองจี้บอกว่าเขาพยายามจะนัดจะเจอหน้าแม่เขานั่นแหละ สลับไปสลับมาก็ไม่ได้ ครับ สลับไปสลับมา
เจอหน้าแม่สักทีนึงจึงก็ทำหน้าที่ลูกเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยไปร่วมงานศพแม่เมื่อวานนี้
ได้ทำพิธีชาปนกิจศพของคุณแม่แพทย์
ซึ่งเบนเลสซิ่งเนี่ยก็ได้ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
โดยแพทย์เนี่ยได้โพสต์รูปผ่านไอจี
ที่ไปร่วมส่งแม่โดยมีหนุ่มเบ้นแล้วก็เพื่อน คนสนิทของแพทย์
อีกรูปเป็นเป็นรูปสามคนพ่อแม่ลูกที่คนแชร์กันเยอะนะ
ที่เอาชาวเน็ตรู้สึกว่าฟินดีใจที่เห็นครอบครัวกลับมาอยู่ด้วยกัน
ที่ได้เห็นครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันกลับ

เพราะมีผู้หญิงสาวอีกคนนึงซึ่งถูกเอาสติ๊กเกอร์รูปหน้าเนี่ย
มาปิดผู้หญิงคนนั้นเอาไว้นี่นี่
งานนี้ชาวเน็ตจะอยู่เฉยไม่ได้

ชาวเน็ตอ้าวเพราะคนอื่นไม่ปิดนี่ทำไมจะต้องมาปิดคนนี้ถูกต้องไหม
ถ้าสมมุติจะปิดก็ถ้าสมมุติจะเหลือครอบครัวก็
ทำไมไม่เอาแค่สามคนทำไมมาปิดแค่คนนี้คนเดียวนะ

แม่แพทย์ปิดหน้าใครอะสู้นะคะ

ทำไมถึงปิดหน้าอีกคนละคือเอากันใหญ่เลยก็ถามกันใหญ่เลยเนี่ย
แพทย์ยังไม่ได้เข้ามาชี้แจงนะฮะคลี่คลายความสงสัย
แต่กลับมีชาวเน็ตคนหนึ่งมาชี้แจงว่า
น่าจะเป็นคุณเจนนะคะผู้จัดการแพทย์
พอดีไปทำศัลยกรรมมากับบริษัทคุณบุ๊กโกะ

ไม่ใช่เขาก็อาจจะอยากให้เห็นภาพสวยเลยไง

คือบางทีทำมาอาจจะยังมีรอยบ้าง

เหมือนเขาพาแม่พาน้องไปทำ

ไม่ได้อันนี้คือเขาเป็นแบบ

แล้วคือภาพนี้มันคือมันสวยสุดองค์ประกอบอะไรมันได้

คนก็ยิ่งมาอยากรู้สิถ้าฉันแปะแบบว่าปิดบังหน้าแฟนเขาไว้อะไรอย่างนี้

รวย เอ๊ะม้าไปไหนเธอ พี่ม้าก็ไปเกาหลี พี่ม้าอยู่สถาบันเลยเมื่อเช้าหนูลง

ใหม่เพราะพี่หนุ่มกับพี่มดคุณแม่ชอบแซว
เขาว่าว่าตีนผมเขาสูงอะ ฉันก็สูง

คุณหนิงไปปลูกทีละเส้นมันจะต้องเจาะ

คงเครียดต้องมานั่งปลูกทีละเส้นทีละเส้น

ตอนนี้เขานัดฉลองโอกาสพิเศษให้เพื่อนสาวสองคน

ของคุณมิวเนี่ยคือในฐานะที่แฟนนุ่มเขาขอแต่งงาน
ส่วนคุณแมทก็ไปฉลองวันเกิดไปเซอร์ไพรส์วันเกิดให้คุณแมทเขา
เป็นการรวมตัวห้าสาวคุณเต้ยเต้ยจรินพรมิวนิษฐาแมทพิรณี
คุณแต้วนัทพรแล้วก็คุณมิ้นท์ชาริดาก็ถูกต้องไปร้านอาหารญี่ปุ่นเหมือนทุกครั้งนั่นแหละนะคะ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมีสองความพิเศษอย่างที่บอกไปคือของคุณแมทนี่เป็นวันเกิด
ไม่ถูกจริงเพราะแต่ละคู่เรียกว่าเขาก็หวานกันหมด

นึกแล้วต้องกลับมาทำ

จบไม่ลงเพราะคนอยากดู

ปิดฉากจักรวาลภาพยนตร์หอแต๋วแตก
แต่ถ้าว่าล่าสุดกลับมีข่าวลือออกมาว่า

ตอนนั้นเอาใครมาเล่นวันแล้วเล่นไม่ได้ไม่ได้

ไม่ต้องมีบทแต่มดดำเนี่ยสามารถเล่นได้
ตรงนั้นหนูจำได้ได้
ภูมิกับหลับด่าภูมิกับอีกครับผม

เห็นพี่กองแล้วพี่พศกลับบ้านไปแล้วอะ ไม่ฉันไล่นางกลับ นางกำกับไม่จบไงฉันบอก กลับฉันกำกับเอง กำกับเอง ไล่นางกลับ เพราะนางวุดวืด น่าจะเจ๊งอะนะ ไล่กลับ อ๋อ กำกับเอง เป็นไง โอ้ภาคนั้นได้ได้กี่ร้อยล้านไม่รู้ก็แบบ นะครับ ไม่เคยเจ๊งไม่เคยเจ๊ง นะครับผมล่าสุดเนี่ยโปรเจกต์หอแต๋วแตกภาคใหม่กำลังจะกลับมางานนี้เนี่ยพอมีโอกาสได้เจอกับพี่พจน์อานนท์ขณะเดินทางไปร่วม เรื่องนี้ไม่เคยเจ๊งจริงคุณแม่ โอ้โหนาง
เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์หนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ บรรดาสื่อก็ต้องเข้าไปเจาะไมค์ถาม
ถึงเรื่องนี้สักหน่อยเพื่อจะไม่ให้หายข้อข้องใจซึ่งเจ้าตัวก็ไม่รอช้า
ที่ยอมรับว่ากำลังเขียนบท
สำหรับภาคใหม่ของภาพยนตร์หอแต๋วแตกจริง
ภาคนี้เนี่ยยังอิงกระแสดราม่านางงามอีกด้วย

เราจะปลุกตำนานหนังผีหอแต๋วแตกใช่ไหมครับพี่พศ
หอกำลังเขียนบทเชื่อเรื่องว่าหอแต๋วแตกแหกมงลง

นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนางงาม

เป็นพี่เลี้ยงนางงามแข่งกับพวกพี่ติ๊กกลิ่นสี
แล้วก็พี่และที่เป็นพี่เลี้ยงนางงามด้วยเหมือนกัน
ส่งนางงามเข้าประกวดความสนุกมันอยู่ตรงนี้

นะครับนักข่าวถามว่าคอนเซ็ปต์ของภาคนี้เนี่ย

แล้วก็มีช็อตเด็ดเป็นการหัวเราะตลอดเวลา

โก้ไง เหมือนน้องโกโก้นะฮะ แล้วบอกว่าอ่านะครับผมนะจิใจจริงเราอยากให้ได้นางงามไปร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยไหมนะครับ
ก็อยากได้นะ แต่ว่าอยากได้แบบทาทามาเล่นมาเล่นด้วยมากกว่า อยากให้เขามีคนจัดประกวดเป็นเจ้าของงานอะไรประมาณนั้นนะครับ
แล้วโกโก้ล่ะพูดถึงโกโก้ไม่อยากได้มาร่วมงานเหรออันนี้ไม่รู้ว่าไม่รู้ไงนะว่าพี่นวัดเนี่ยเขาจะยอมให้มาหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเขาไม่ให้เนี่ยเราก็ต้องสร้างตัวละครขึ้นมาเองเปลี่ยนชื่อจากโกโก้เป็นกาแฟ
ไม่รู้สิคงทำไปจนกว่าไม่มีคนดูนั่นแหละ
แล้วแต่เราหอแต๋วแตกแหกมงลงนะครับ
แล้วก็นักข่าวก็ถามจะได้ดูกันเมื่อไหร่สำหรับหอแต๋วแตกภาคนี้
ปีหน้าเลยปีหน้า ปี หน้า แต่ก่อน หน้านั้นเนี่ยจะมีเรื่องอื่นฉายก่อนโอ้ยนางทำหนังเร็วเดี๋ยวนี้ นางทำหนังเร็ว ฉายแป๊บเดียว
เป็นหนังวัยรุ่นพี่ไม่ได้มาทำหนังวัยรุ่นนานแล้ว

ไว้ก่อนนะ เขียนพล็อตเขียนพล็อตมา เขียนไกด์ไปให้นายทุน เขียนไปให้นาย หนูเคยไปไอ้ตอนนั้นอะไรอะปล้นนายะสองอะหนู

แต่สุดท้ายมันออกมาตลกเหรอคุณแม่

ทำเลเซอร์หนวดกลับไปแองจี้ ไม่ต้องให้ให้แองจี้ใช้อันนี้เลย

มากแองจี้หล่อนปลอมมาก

ไปไป อะเบรกกันสักครู่
หน้าอ้ำพัชราภามาแล้วฮะเดี๋ยวกลับมากัน

ไปฮ่องกงใช่ไหมไปเช้าเย็นกลับ
ทีนี้คนก็อยากรู้ว่าไปทำบุญไหว้พระ
รอบนี้ขอพรเรื่องอะไร

ไปกับคุณเพื่อนซีเลยคุณเอมมี่

ก็ไปด้วยกัน ส่วนทริปนี้จะขอเรื่องอะไร

ก็อย่างว่าเนาะหรือเปล่ายังไงไม่รู้
คือตอนนี้เขาก็รอกันอยู่แหละว่า
จากที่มีข่าวลือว่ากำลังจะเตรียมตัวสละโสดเข้าพิธีวิวาห์ในปีหน้าเนี่ยเพราะว่าแฟนหนุ่มนักธุรกิจรวยมาก ที่มาพร้อมกับรอยสักดุเดือดนามว่านนทนนท์เนี่ยทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อเดือนที่แล้วโดยมี plan ว่า อืม
จะจัดงานแต่งงานขึ้นที่เกาะมอลต้า

ตอนนี้พี่ไอซ์ก็แฮปปี้นะมีความสุข
ก็เดี๋ยวต้องรอรอพี่ไอซ์มาตอบเองว่า

แบบว่าต้องแบบว่าเสื้อผ้าจะต้องแบบว่าไปตัดที่ร้านเท่านั้น
เขาไม่ใช่แบรนด์เนมนะแต่เขาจะใช้ร้านเฉพาะที่ตัดเฉพาะตัวของเขา
แล้วก็มีรถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตจำนวนร้อยคัน
เขาบอกคนไทยเคยรู้จักเขาตอนที่ใช้โทรศัพท์

ที่เซ็นทรัลเอมบาซี่ไง แล้วก็มี เคยชมหน้าเขาแล้วคือคนนี้ใช่ไหม
ถูกต้องแล้วก็มีแบบรถมอเตอร์ไซค์ที่มีอยู่แปดคันในโลก
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นชื่อของเขาเนี่ย

เคยแต่งงานมาแล้วแล้วก็อย่าลา

เขาบอกว่าคนก็เริ่มเอาประวัติของผู้ชายคนนี้ออกมากันเยอะพอสมควรแล้ว

แซวลั่นนะครับเมื่อวานนี้เป็นตอนจบนะ

สแตนอินที่แท้จริงนะครับ

แล้วก็นอกจากเนื้อหาของละครที่เข้มข้น

นักแสดงทุกคนถือว่าเป็นแม่เหล็กครับ

โดยเฉพาะนักแสดงนำอย่างน้องยายารัสยา
ที่แสดงไปถึง หก คาแรคเตอร์ครับ
ในละครเรื่องนี้ได้แก่กาสลองสองปีบ
พิมพี่ผีกาสลอง
พิมพี่ตอนแก่แล้วก็พิมมาดา
นับว่าเป็นสุดยอดนักแสดงที่สามารถถ่ายทอดตัวละคร

สามารถเชื่อได้ว่าเป็นตัวละครตัวนั้นจริงนะครับ
แม้ว่าเนื้อหาของละครจะทำให้คนดูเครียดมาตลอดทั้งเรื่อง
แต่ในตอนสุดท้ายก็สามารถทำให้คนดูได้ยิ้มออก
เมื่อยายาต้องแสดงเป็นพิมพรี่ตอนแก่
ก็มีชาวเน็ตแซวกันเล่นว่าเอ๊ะแอบคล้ายหน้าของหนูเล็กก่อนบ่ายอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ
พร้อมทั้งโชว์ภาพเปรียบเทียบความคล้ายไว้ให้ดูเป็นหลักฐาน

ผม ผมทรงเดียวกัน อ๋อ ผม ทำไฮไลท์ ทรงเดียวกันนี่ไง
งจี้เลยอยากเป็นพิมพี่ตอนแก่ ทำไมเธอเป็นหลายคนจังเลย
ไม่คุณตอนแรกตั้งใจจะเป็นยาย่า

นางบอกว่าวันนี้มาในคอนเซ็ปต์ลูก
แต่งไปก่อนเดี๋ยวหน้าอ่อนเอง

อยากแต่งเป็นยายาขึ้นมาอีกนี่อยากเป็นทุกคนเลยจริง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

ไม่มีอะไรเลยเพราะเขาเจอกันบ่อยนะฮะ

โฟกัสรูปคุณพกนะ
เพราะว่าวุ้นเส้นมันเพิ่งมีข่าวว่าเลิกกับน้องของพก

นะฮะนั่งข้างหลังเหมือนคล้ายกับโอบเอวเอาจริงเลยป่ะ

เลยต้องนั่งปิดหนวดไปครึ่งหนึ่งไง
เราก็นั่งบังให้ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่ได้นั่งโอบด้วยมันเป็นมุมกล้องนางว่าอย่างนั้น
จะยังลุ้นรีเทิร์นดีป่ะลุ้นกับใครดีกว่านะ

ถามว่าเปิดใจไหมไม่ถึงขนาดนั้น
เรายังไม่เจอใครจริงแต่ก็เจอแต่หน้าเดิม
สงสัยไม่มีใครกล้าเข้ามาในชีวิตนางแล้วล่ะนะจริงยายอ้ำไม่มีใครกล้าเข้ามาในชีวิตเธอแล้วล่ะเนาะ คุณไม่ได้เอา
ใจและตัดใจจริงๆไม่ใช่ ไม่ใช่เขามางงมางอนิดๆหน่อยๆก็ใจอ่อน เราเราเราต้องดูหนังหน้าเราต้อง เราต้องดูหนังหน้าแล้วดูเงินด้วย บอกพี่รุ้ได้ไอ้รุ้อย่าให้มันเข้าบ้านนะกูเกลียดผู้ชายคนนี้คือใครเหรอไม่รู้จักพอเขามาทำดีหน่อยมางงมางานมันก็น่ารักดีนะ ก็นี่ไงมดเป็นคนแบบนี้ปากร้ายแต่ใจดี ใจอ่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้
ไปก่อนครับเรื่องของตัวเองรีบลาเลยนะครับ